ดูเรื่องที่หญิงสาวคนหนึ่งที่มูลนิธิปวีนาไปช่วยเอาไว้นะคะ
เธอโดนทำร้ายมีบาดแผลสาหัสทั่วร่างเลยค่ะ
คือเธอบอกว่าเธอโดนสามีทำร้ายอย่างรุนแรง
ดูนะคะที่มีการถ่ายเอาไว้เนี่ยค่ะ
บอกว่านี่คือสิ่งที่สามีทำร้ายเธอ
แต่ขณะเดียวกันค่ะฝ่ายชายเนี่ยก็บอกว่าเธอหัวเสียอารมณ์เสีย
เพราะทำงานหนักแต่ภรรยาไม่ทำงานบ้าน
มีข้อมูลสองฝั่ง บาดแผลทั่วร่างกายของผู้หญิงคนนี้ก่อนค่ะนะคะ

แผลที่เห็นเนี่ยเป็นแผลจากการถูกน้ำร้อนราด
แล้วก็มีแผลอื่นอีกนะคะจากของมีคมจากของแข็ง
ร่างกายเต็มไปด้วยแผลผู้พองเวอะหวะค่ะกระดูกก็แตก
คือรวมแล้วสาหัสอาการสาหัสเลยนะคะ
ทางมูลนิธิปวีนาเนี่ยก็พาส่งโรงพยาบาลรักษาอย่างเร่งด่วน
เพราะว่าแผลชะกันทั่วตัวเลย
อันนี้เราไล่มาให้ดูนะคะว่าเธอเจออะไรมาบ้าง
ผู้หญิงคนนี้เป็นแม่ค้าเก็บของเก่าค่ะ
โดนสามีทำร้ายบาดเจ็บสาหัส

บอกว่าพอสามีเผลอก็หนีออกมาขอความช่วยเหลือ
เมื่อวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมานะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
เมื่อวานนี้ทางเพจของมูลนิธิก็มีการโพสต์เรื่องนี้
แล้วย้ำบอกว่าเดี๋ยวผู้เสียหายอาการดีขึ้น
ก็จะพาเขาแจ้งความเพื่อเอาผิดผู้ที่ก่อเหตุนะคะ
แต่ปรากฏว่าหลังจากโพสต์นี้ค่ะ
โพสต์ขึ้นไปได้ไม่นานก็มีผู้ชายที่บอกว่า
เป็นสามีของผู้หญิงคนนี้เนี่ยแชทข้อความ
ไปหากับแอดมินเพจชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ค่ะ
โดยบอกว่าอยากให้มูลนิธิให้พื้นที่คุยกันทั้งสองฝ่าย
แล้วยอมรับว่าเขาทำร้ายร่างกายภรรยาจริง
แต่ว่ามีเหตุผลบางอย่างที่ทำแบบนั้น
แล้วมีหลักฐานว่าตนเองเนี่ยขยันทำมาหากินเลี้ยงครอบครัว
อยากจะขอโอกาสนี้กลับตัวค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยตามไปนะคะกับเจ้าของแชทนี้ค่ะ
ไปพบกับนายเอกซึ่งที่บอกว่าเอ่อ
นายเอกคนนี้ที่บอกว่าเป็นสามีของผู้บาดเจ็บนี่แหละ
เขาก็บอกว่าเขาอยู่กินกับภรรยามาแปดปี
มีอาชีพเลี้ยงไก่ชนก็รายได้ดีเลยล่ะ

แต่ว่ามีปากเสียงกับภรรยาเรื่องที่ภรรยาเนี่ยไม่ทำงานบ้าน
แล้วก็มาตำหนิเขาว่าไม่ส่งเงินให้แม่ยายเลย
ก็เลยบันดาลโทษะเกิดการลงไม้ลงมือกัน
แต่เขาก็บอกว่าเขาย้ำว่าเขาไม่ได้ทำร้ายหนักอย่างตามข่าวนะคะ
ชี้แจงว่าเป็นการทะเลาะกันในห้องครัว
แล้วตัวเองเนี่ยเผลอถีบภรรยาล้ม
ภรรยาเสียหลักไปโดนเตาแก๊สและหม้อต้มน้ำมันก็เลยลาดตัว
ภรรยาตอนที่ไปขอความช่วยเหลือกับมูลนิธิเนี่ย
ตัวเขาเองเขายังคิดว่าเอาภรรยาหายไป

ไปแจ้งความที่สพบ้านโป่งให้ตามหาด้วย
ยืนยันบอกรักภรรยาจริง

อันนี้ผมไม่รู้ว่าแม่เขานั่นหรือเปล่า
เขาบอกว่าแม่แม่เขาแจ้งว่า

แล้วครัวผมมันจะเป็นช่องแคบไงพี่
แล้วเตามันเป็นเตาปิกนิกวางอยู่ตรงนี้

แล้วผมผมไม่ได้ตั้งใจผมผมยอมรับผมถีบเขา
ล่าสุดค่ะนี่ก็คือโพสต์ที่ในเอก
ขอแสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ถ้ามีการแจ้งความก็พร้อมรับผิดตามกฎหมาย
แล้วก็เตรียมไปเยี่ยมภรรยาที่โรงพยาบาลที่กรุงเทพในวันนี้ด้วยค่ะ